นายสุรพลโอภาษเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ
หรือว่าเครดิตบูโรท่านก็บอกแบบนี้นะครับว่า
ช่วงไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วจนถึงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย
หนี้ในกลุ่มสินเชื่อรถยนต์มียอดค้างค่างวดตั้งแต่หนึ่งงวดถึงสามงวดมากขึ้น
มูลหนี้รวมแล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะฮะแม้จะยังไม่ถือว่าเป็นหนี้เสีย
เพราะว่าลูกหนี้บางคนที่ค้างชำระสามงวดเขากลับไปจ่ายหนึ่งงวดก่อนนะครับ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำการยึดรถได้เพราะยังคงมีการผ่อนชำระอยู่
แต่มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากังวล
เพราะว่าตัวเลขของยอดหนี้นั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
และก็มีความเสี่ยงนะครับว่าคนกลุ่มนี้จะไม่สามารถผ่อนชำระได้อีก
และอีกไม่เกินสี่เดือนหลังจากนี้ครับ
ลูกหนี้นะฮะอาจจะถูกยึดรถประมาณหนึ่งล้านคันคุณผู้ชมครับ

ล่าสุดครับทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็มีการหารือร่วมกันกับสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทย
เพื่อที่จะไปเตรียมเข้าไปกำกับดูแลธุรกิจการเช่าซื้อรถยนต์
และรถจักรยานยนต์เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา
มีการปล่อยง่ายครับแล้วก็มีการร้องเรียน
ต้องเข้าไปกำกับดูแลนะครับให้บริการทางการเงินที่มันเป็นธรรม
แล้วก็โปร่งใสรวมถึงมีการรักษาสถิตภาพ
ระบบเศรษฐกิจการเงินแล้วก็บริหารจัดการ
ภาคครัวเรือนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะฮะ
แล้วก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาประมาณเดือนสิงหาคมนี้
อันนี้ก็เป็นข้อมูลเรื่องของหนี้
ใครที่จะไปซื้อรถก็ต้องประเมินความสามารถในการผ่อนชำระของตัวเองด้วยว่า
สามารถผ่อนชำระได้ไหวหรือไม่นะครับ
เห็นข่าวนี้ก็ตกใจคือจริงแล้วถ้ามีเงินจ่ายค่างวดก็ไม่โดน